ทีนี้วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกอย่างที่ได้บอกไปนะคะ
ทางรัฐบาลเปิดให้ประชาชนที่อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยได้ลงทะเบียนก่อนนะคะ
หลังจากที่ลงจองคิวแล้วเนี่ยจะเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ในเดือนมิถุนายนนะคะ
รอบนี้เนี่ยเปิดให้ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปก่อน
แล้วก็บุคคลที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคนั่นก็คือโรคทางเดินหายใจ
เรื้อรังรุนแรงด้วยนะคะอย่างเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรัง
โรคหอบหืดที่ควบคุมได้ไม่ดีโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองโรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด
รังสีบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดโรคเบาหวานและโรคอ้วนนะคะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้ลงทะเบียนจองคิวก่อน วิธีลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
ง่ายกว่าเข้าแอปพลิเคชันนะ ทีนี้ก็เลือกลงทะเบียนเลยค่ะ
กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไป ถ้ามีข้อมูลในระบบแล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์และกดบันทึก
แต่ถ้าไม่มีข้อมูลในระบบเนี่ยต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวทั้งอื่นๆออกไปด้วยนะคะ
แล้วก็กดบันทึกจากนั้นจะมีข้อความที่ขึ้นมาว่า ยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ
อันนี้คือลงทะเบียนเสร็จแล้วนะทีนี้ลงทะเบียนอันนี้เป็นเรื่องของการลงทะเบียนเท่านั้น
ค่ะ จะไปจองเนี่ยค่ะเห็นไหมคะถ้าจองฉีดวัคซีนต้องเข้าไปที่ปุ่มเนี้ย
จองฉีดวัคซีนใช่แล้วยืนยันเสร็จแล้วจะให้เลือกวันเวลา
โรงพยาบาลที่สะดวกเพียงเท่านี้ก็จองเสร็จแล้วแต่ทีนี้เขาจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่า
กลุ่มอายุเราเนี่ยใช่หรือเปล่ามันถึงจะเข้าไปถึงขั้นตอนในการเลือกโรงพยาบาล
ซึ่งผู้สูงอายุก็สามารถไหว้วานลูกหลานให้ลงทะเบียนให้ได้นะคะ
ด้วยการเข้าไปกดเพิ่มบุคคลอื่นที่เมนูก่อนแล้วก็แก้ไขข้อมูลส่วนตัวค่ะ
อันนี้จะสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดคนเลยนะก็คือลูกหลานอาจจะทำให้ทั้งพ่อทั้งแม่
ปู่ย่าตายายได้ด้วยแล้วก็ค่อยเข้าเมนูจองฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าต่อไป
เนี่ยนะคะขั้นตอนต้องศึกษาดีนะเพราะว่าดิฉันเองทดลองทำแล้ว
ก็ยังมีงงงหาไม่เจอแล้วยิ่งช่วงเช้าเนี่ยคือระบบมันรวนอย่างที่บอก
กดอะไรมันไม่ไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไง
ใช้ไม่เป็นทำยังไงค่ะก็ไม่ต้องกังวลค่ะ
โทรศัพท์ไปจองคิวโดยตรงที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้หรือว่าติดต่ออสมในหมู่บ้านค่ะ
หลังจากจองคิวไปแล้วก็จะเริ่มฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนนะคะ นายธนิตพลชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ฟอร์มหมอพร้อมเนี่ยเป็นความตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ต้องการให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนขอรับวัคซีนได้อย่างกว้างขวาง
ส่วนกรณีที่หลายคนกังวลกันว่ามันเข้าถึงไลน์ Official หมอพร้อมไม่ได้
แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องมือสื่อสารอย่างที่บอกไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไง
ไปโรงพยาบาลค่ะแจ้งความประสงค์ในการฉีดวัคซีนก็ได้เช่นเดียวกัน
ลองฟังเสียงของที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
มีพี่น้องประชาชนหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจพวกเรา
แต่ผมอยากจะอธิบายให้ท่านทราบว่า คนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข
ผมเห็นครับว่าเขาศึกษามาในศาสตร์แขนงหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์
อาจจะไม่ใช่เรื่องถนัดของเขา
แต่ว่าเราก็พยายามทำ
ช่วงนี้ก็เป็นวันแรกทำไปด้วยมีข้อบกพร่องอะไรก็แก้ไขไปด้วย
ก็ต้องต้องให้เวลาเพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้เปิดวันนี้วันเดียว
จะได้ไม่เยอะคนไม่เข้าไปเยอะก็จะได้ไม่รวนด้วยนะคะ

ใช่ค่ะนอกจากที่เราจะดูเรื่องของวัคซีนแล้วว่าเราจะลงทะเบียนยังไงแล้ว

ไปสอบถามคุณตาจิตกรจุลาเพชรัตน์

เป็นชาวตำบลช้างเผือกค่ะ
บอกว่าจะลงทะเบียนรับขอรับโควิด๑๙

คุณตาบอกว่าใจจริงอยากฉีดวัคซีนนะ
แต่กระแสข่าวที่ออกมาว่ามีคนฉีดแล้วมีอาการข้างเคียงบ้าง

ทำให้คุณตากับเพื่อนยังไม่กล้าฉีด
ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขควรออกมาให้ข้อเท็จจริง
สร้างความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหน่อย
จะได้มีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนตัวคุณตาเองพยายามฟังข่าวสารจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เชื่อถือได้
เพราะข่าวทุกวันนี้มีข่าวปลอมก็เยอะ
ข่าวที่มาจากแหล่งข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือก็เยอะ
ประชาชนกลัวไปหมดแล้วไม่มีความเชื่อมั่น
โดยเฉพาะผู้สูงอายุตามชนบทกลัวกันมากเลย

ตอนนี้คุณตาก็ขอดูแลตัวเองไปก่อนละกัน
หน้ากากอนามัยล้างมือตลอดเวลา
และพยายามไม่ออกไปไหนนะคะ
เรื่องของวัคซีนเนี่ยมีหลายคนอยากทราบมากนะคะ
แล้วก็เท่าที่เข้าไปดูข้อมูลที่ทางภาครัฐออกมา

วัคซีนล็อตแรกเนี่ยที่ผู้สูงอายุลงไปเนี่ย
จะเป็นของวัคซีนของอะไรคือหลายคนอยากรู้
เรื่องของริ่มเลือดที่เกิดภาวะข้างเคียงนะคะ
แต่ว่าในหลายประเทศเนี่ยก็ยอมกลับมาใช้แล้วนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะใช้วัคซีนตัวไหนเนี่ย

ก็คือข้อมูลจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นผลวิจัย
หรือผลรับรองจากประเทศต่างเนี่ย
เอามานำเสนอเราจะได้มั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะ

หลังจากที่มีการเปิดให้ประชาชน
ลงแพลตฟอร์มหมอพร้อมวันแรกอย่างที่บอกเลยค่ะค่ะ
ถูกวิจารณ์ยับเลยเพราะว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้
บางคนเข้าระบบได้แต่ไม่มีโรงพยาบาลให้กด

พอให้เลือกโรงพยาบาลมันไม่ขึ้นชื่อโรงพยาบาลอะไรเลยนะคะ
บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันขึ้นมาว่าคิวยาวเต็มไปถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว
หรืออีกหกปี ข้างหน้าเอาแล้วจะทำยังไง อาๆ
ทีนี้แฮชแท็กหมอพร้อมเลยพุ่งติดเทรนด์บนโลกออนไลน์ประเทศไทยค่ะ
ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าไอ้เรื่องคิวยาวเต็มไปถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากความรวนของระบบนะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้
โศกสวบคก็เลยออกมาตอบคำถามเรื่องนี้บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกในการเปิดใช้
ก็ขัดข้องบ้างขออภัยแทนทีมงานที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะ
ก็ยังมีเวลาค่ะเขาบอกว่ายังลงทะเบียนได้
ถ้าวันนี้ลงไม่ได้ลองวันพรุ่งนี้ใหม่จะได้ช่วยกันลงทะเบียนให้ครบนะคะ
ค่ะยังคงเป็นช่วงที่เรารอรอวัคซีนอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นการคาดการณ์จากทางรัฐบาลว่าพยายามจะฉีดให้ได้มากที่สุด
ก็คือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนในช่วงปลายปีนี้
ปีนี้ให้มันเสร็จพยายามจะให้มันเสร็จ อ่า ต้องให้ทันนะ